นำเสนอเรื่องราวการเสียชีวิตของนักคอม
ไทม์ไลน์การรักษาจนกระทั่งลูกสาวออกมาโพสต์ว่านักคอมเสียชีวิต
แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงแสดงความอาลัยกันเยอะเลยนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมมีชาวเน็ตต่างโพสต์ถึงการจากไปของนักคอม
และมีคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ออกมาในทวิตเตอร์
โพสต์คลิปบอกว่าในวันที่รถพยาบาลมารับตัวนักคอมที่บ้าน
เพื่อไปรักษาตัวจากผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ออกมาแล้ว
แต่ใครจะรู้ว่าออกจากบ้านแล้วจะไม่ได้กลับมาอีก
ยิ่งดูยิ่งสงสารยิ่งอ่านยิ่งคิดถึง

วันที่มีรถพยาบาลมารับนักคอมที่บ้าน ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่นครรู้ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รถพยาบาลเนี่ยมารับนะครับเพราะว่า สิบเอ็ด เมษายนโรงพยาบาลแจ้งว่าก็
พร้อมให้บริการตรวจเชื้อหาโควิดให้กับนครแล้ว
เมษายนช่วงเย็นโรงพยาบาลแจ้งผลว่านครติดโควิด
หลังจากนั้นก็มีการมารับตัวนักคอมจากบ้านไปโรงพยาบาล
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็เขียนประโยคและข้อความ
อย่างที่ผมบอกไปว่าใครจะรู้ว่าออกจากบ้านแล้ว
จะไม่ได้กลับเข้าบ้านอีก ยิ่งดูยิ่งสงสารยิ่งอ่านยิ่งคิดถึงนะครับใช่ค่ะ
วันนั้นนครก็ใส่ชุดขาวทั้งชุดรองเท้าสีขาวด้วย
แล้วก็คนที่บ้านเนี่ยส่งยืนส่งยังโบกมือบ๊ายบาย
แล้วก็บอกสู้นะ นะครับคนก็แชร์กันไปในโลกโซเชียลเยอะแล้วนะครับ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับครอบครัวแล้วก็ญาติของนครเนี่ย
ไปรอรับศพนครจากสถาบันการแพทย์จักรีนรึบดิน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักคอมเข้ารับการรักษาตัว
ก่อนจะเสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปประกอบพิธีชาปนกิจนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวจะมีการประกอบพิธีชาปนกิจนคร
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
ในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวติดตามบรรยากาศรายงานทางโรงพยาบาลนะครับ
ว่าได้วางมาตรการเข้มไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาภายในโรงพยาบาล
เนื่องจากในขณะนี้มีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาโควิด สิบเก้า
กว่า๑๐๐คนที่โรงพยาบาลแห่งนี้
และแต่ละวันนะครับมีผู้เข้ามาตรวจคัดกรอง
ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน จึงยังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในโรงพยาบาลด้วย
นี่เราก็ส่องอยู่ไกลแบบนี้นะครับ
แล้วก็ขอให้รอทางญาติของนครเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง
ว่าจะมีการดำเนินการทางพิธีทางศาสนาอย่างไรต่อไป
รวมถึงการแถลงรายละเอียดทั้งหมด
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็อธิบายนะครับว่ากรณีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
จะมีการห่อร่างด้วยถุงซิปล็อกสามชั้น
ญาติจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ญาตินั้นเปิดถุงบรรจุศพออกโดยเด็ดขาดนะครับ
ผู้สื่อข่าวยังรายงานนะครับว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
ก็มีรถของมูลที่ป่อเต็กตึงเข้าไปยังโรงพยาบาลละหนึ่งคัน
แล้วก็มีรายงานนะครับว่าญาติที่มารับศพนคร
อาจจะรับศพนักคอมออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
ตามกำหนดเวลาก็คือ สิบห้า นาฬิกานะครับ
แล้วก็ในโพสต์ของลูกสาวมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมฮะ
ก็ต้องเข้าไปดูในโพสต์ของคุณไอซ์นพัชรินนะครับ
ก็ยังไม่ได้โพสต์ความเคลื่อนไหวอะไรนอกจากคุณไอซ์เนี่ย
ก็จะมีการแชร์ ไอ จี Story คนที่ไว้อาลัยนครนะคะ

คือบอกอาการบอกความคืบหน้าล่าสุดก็คือตอนที่นครเสียชีวิตเมื่อเช้า
เพราะว่าคนในวงการนะฮะแล้วก็คนที่รักนครนะครับ
ก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจอยู่ในโลกโซเชียลมากมายเลยนะครับ
แล้วก็พอโพสต์แล้วก็แท็กไปหาคุณไอซ์นพัชรินนะ
คุณไอซ์ก็เอาข้อความแล้วก็ภาพที่ศิลปินดาราและคนในวงการ
คุณไอซ์สรรยูก็ส่งกำลังใจมา
คุณเปิ้ลภารดีคุณนาตาลีเดวิสนะคะคือหลายคนเลยในวงการบันเทิงค่ะ
ไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะครับ

นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ เพื่อนๆในวงการตลกอีกมากมาย นะครับ ค่ะ
ที่เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณบอลเชิญยิ้มนะฮะ
ก็ให้กำลังใจครอบครัวของนักคอมนะครับ
คุณแจ๊สชวนชื่นแล้วก็ภรรยา นะครับ
แล้วก็อีกหลายคนนะนะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
แล้วก็ทีนี้ครับเขาก็มีการอธิบายเรื่องของการรักษาพยาบาลนักคอมด้วยนะครับ
บอกว่าคุณหมอคุณนะให้ยานครเยอะมาก
จนมือเท้าบวมไปหมดนะฮะแล้วก็เขียวไปหมดนะครับ
ภาวะต่างของนครก่อนที่จะเสียชีวิตไม่สู้ดีนะครับ
ค่าของตับสูงมากหมอทำทุกอย่างแล้วแล้วก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยาทุกตัวก็ให้เต็มที่แล้วอยู่ที่ตัวผู้ป่วยว่าร่างกายจะไหวไหมนะครับ
ทีนี้ก็ได้มีการพูดกับทางครอบครัวแล้วให้เตรียมใจไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณนะคือคุณหมอก็สงสัยเหมือนกัน
ว่าเชื้อโควิดธรรมดาคนอื่นรักษากันสิบสี่วันแต่นครสิบเก้าวันเชื้อก็ยังอยู่
และปัจจัยที่พบไปเจออีกตัวหนึ่งก็คือแบคทีเรียที่ปอด
มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ทำให้อาการของนาสคอมซุดลงอย่างรวดเร็วนะคุณนะ
นักคอมก็มีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับก็แสดงความเสียใจนะฮะคนในโลกโซ
กับการจากไปของนครได้นะคะ